ประลองปัญญากันหน่อยมาดูเรื่องราวสาระกันหน่อย
ดิฉันอยากจะถามว่าหมูเห็ดเป็ดไก่มีสัตว์กี่ชนิด
ตัวหมูเห็ดเป็ดไก่อุ้ยตายแล้วตอบผิด สัตว์
เอ้าถ้าอยากรู้ว่าจริงแล้วมันมีสัตว์กี่ชนิดกันแน่
ไปฟังเฉลยกันเลย
หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีสัตว์เลยแม้แต่สักชนิดเดียว
คำว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยมีที่มาจากตำราตำราในเรื่องของการปรุงสมุนไพรนะ
ปรุงสมุนไพรเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเรียกสั้นหมูเห็ดเป็ดไก่
มันเกิดจากการผสมหมูก็คือย่าแห้วหมู

เป็ดก็คือรากต้นตีนเป็ด
ไก่ก็คือใบมะคำไก่นะเอามาผสมกันนะ
เพื่อรักษาโรคกระใสในสมัยโบราณ
เขาเลยพูดย่อๆว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ให้มันสั้นลง

โอ้นี่ผมเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตผมเลยเหรอ
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็จะเข้าใจเหมือนพวกเรา
กว่าปีของคุณชนะเขาเข้าใจผิดไปหมดเลยค่ะ
เอออายุคุณก็ผ่านมานานแล้วแต่คุณเพิ่งจะเข้าใจเหมือนกันนะนะ
บางคนถึงบังอ้อกันเลยว่าจริงแล้วเนี่ย
การอธิบายเนี่ยนะมันก็ต้องให้ชัดเจน
คำว่าหมูเนี่ยมาจากย่าแห้วหมูค่ะ
ขับลมแก้อาการแน่นหน้าอกอาเจียนขับเหงื่อ
ส่วนเห็ดเนี่ยมาจากใบชุมเห็ดค่ะ
รักษากลากเกลื่อนผดผื่นคันผิวหนังอักเสบเป็นผื่นคัน
หรือว่ามีอาการคันบริเวณหนังศีรษะ
นี่ก็ไม่ใช่เห็ดจริงเหมือนกันไม่ใช่
ส่วนคำว่าเป็ดเนี่ยก็มาจากรากต้นตีนเป็ดนะคะ
เล็ดนี่มีฤทธิต่อหัวใจช่วยบำรุงหัวใจ
รากช่วยแก้ลมให้ลมในกระจาย
ใบมีรสเฝื่อนช่วยแก้ไข้ตัวร้อน
นี่เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง มาจากใบมะคำไก่ค่ะต้นเนี่ยใช้เป็นเครื่อง เอาแล้วไก่อะ
ยาเป็นยาเย็นมีกลิ่นหอมขับปัสสาวะระบายกระตุ้นความรู้สึกทางเพศด้วยส่วนใบผลเมล็ดกินเป็นยาลดไข้แก้หวัดได้
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นสมุนไพร
เป็นที่มาของคำว่าหมูเห็ดเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่
เป็นสมุนไพรแล้วน้ำเต้าปูปลา
อันนั้นไม่ได้ อันนั้นไม่เป็นอะไรทั้งนั้น